ไปดูเหตุระทึกที่จังหวัดปัตตานีหน่อยนะคะ รถกระบะสองแถวอะค่ะ ครับ อืม
รับนักเรียนมาคุณผู้ชมปรากฏว่าเหยียบคันเร่งแล้วจะผ่อนคันเร่ง
เพื่อที่จะไปเหยียบเบรกคันเร่งค้างสิ่งที่เกิดขึ้นคือกำลังจะเข้าด่านพอดี
ด่านของตำรวจตระเวนชายแดนนะคะเอาฐานพรานนะคะ
ปรากฏว่าคือรถเสียหลักเด็กเนี่ยเทกระจาดออกมาเลยค่ะ
โอ้ยเวียงสะบัดแบบนี้ร่วงเลยนะคะ แล้วมาเร็วด้วยนะ
มาค่อนข้างเร็วด้วยอะค่ะโอ้โหดูสิคะจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือ
ด่านตรวจของทหารพรานตั้งอยู่ถนนสายกระเพาะ
สายบุรี ในตำบล ที่ อำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะคะ
นักเรียนคุณดูสิแรงเหวี่ยงของรถเนี่ย
มันทำให้เด็กร่วงลงมาแบบนี้ดูควันพุ่งออกมาแบบนี้
แล้วเด็กที่ยังคงติดอยู่ในรถต้องวิ่งหนีตายออกมาโกลาหลเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณ สิบเอ็ด โมงเมื่อวานนี้
มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บหกคน สองในหกเนี่ยอาการสาหัสนะคะ
ตอนนี้ทั้งหมดถูกนำตัวที่ส่งไปที่โรงพยาบาลปัตตานีเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดค่ะตำรวจสภกระเพาะได้สอบปากคำ
นายซูโกเป็นคนขับรถคันเกิดเหตุให้การบอกว่า
ก็รับนักเรียนมาทั้งหมด สิบห้า คนนั่งมาในรถด้วยกัน
เดินทางมาจากโรงเรียนแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่
อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานี
โดยเดินทางไปด้วยกันสองคัน
เมื่อขับมาถึงจุดเกิดเหตุใกล้กับด่านเนี่ย
มันมีแผงกั้นใช่ไหมจังหวะนั้นเนี่ยนายสุโกบอกว่า
ใช้เท้าคือเหยียบคันเร่ง
พอยกเท้าออกเพื่อที่จะผ่อนคันเร่งแล้วก็จะไปเหยียบเบรก
ปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ย คันเร่งไปค้างกับผ้ายางปูพื้น

อืมก็เลยทำให้คันเร่งมันค้างนะคะ
แล้วสุดท้าย กลายเป็นอุบัติเหตุนี้ขึ้นนะคะ
สำหรับผู้บาดเจ็บตอนนี้ล่าสุดค่ะแพทย์บอกว่าให้กลับบ้านแล้วสองคน
เหลือคนเจ็บหนึ่งคนที่ยังคงคือ
ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานีก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของการจะแกล้งแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับนั้นเนี่ยเดี๋ยว
ต้องรอออกจากโรงพยาบาลก่อนต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
คนเจ็บที่อยู่ที่โรงพยาบาลล่าสุดก็คือนายนูรดีอับดุลวาฮิม
ซึ่งเป็นในอำเภอของอำเภอกระเพาะที่ปัตตานีก็ไปช่วยลงไปเยี่ยม
แล้วก็เอากระเช้าไปเยี่ยมคนเจ็บที่นอนรักษาตัวอยู่นะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานีอาการก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ
นายอำเภอก็ลงไปเยี่ยมเยี่ยนกันนะครับ